และวินาทีที่สำคัญของครอบครัวน้องบอยจากจังหวัดราชบุรีจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
สู้ไหมครับ ตัวเล็กสู้ไหมครับ ถ้าสู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญน้องบอยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ สู้ สู้ครับ
ในห้าเรื่องเนี่ยบอยเลือกตอบเรื่องที่บอยถนัดที่สุดว่าบอยจะตอบเรื่องไหนแล้วเก็บอีกสี่เรื่องไว้ให้กับคนในครอบครัวนะครับเอาเรื่องที่เรามั่นใจมากที่สุดครับ

มาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งไอศกรีม
เรื่องที่สองจังหวัดราชบุรี
เรื่องที่สามเสกโลโซ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา

เรื่องเสกโลโซครับ
ทำไมถึงชอบพี่เสก?

แล้วเก่งมากนะครับผู้ชายคนนี้ต้องยอมรับไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงหรือเรื่องดนตรีเขาเก่งจริงนะครับ
ชอบเพลงไหนมากเป็นพิเศษไหม
ชอบเพลงใจสั่งมาครับ
ไหนก็โชว์นาตะมวยไทยไปแล้ว
โชว์เสียงพิเศษให้เราฟังสักหน่อยสิครับ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงเพลงนี้
คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน
มอบให้เธอคนเดียว
อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ
เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง
เอาล่ะบอยเกี่ยวกับพี่เสกโลโซนะครับ ครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เพลงใจสั่งมาอยู่ในอัลบั้มใด

ที่ผมชอบเพลงพี่เสกนะครับ
เพราะว่าเพื่อนเปิดให้ฟังครับได้ยิน
เพลงแรกที่ผมได้ยินเลยครับที่โดนใจผมมากที่สุดก็คือ
ใจสั่งมาครับชอบทั้งเนื้อหาแล้วก็ชอบทั้งเสียงร้องพี่เขาด้วยครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่นุษย์แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่นุษย์ขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
นั่นก็คือเรื่องไอศกรีม
เรื่องจังหวัดราชบุรี

ขอเลือกเรื่องไอศครีมครับ

เพราะคิดว่าแม่น่าจะถนัดกว่าครับ

ขายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นอาชีพที่แม่นุษย์ยังทำอยู่นะครับ
แล้วก็ใช้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ
ขอเชิญแม่นุษย์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลูกเลือกไอศกรีมให้ ตรงกับใจแม่ไหม

แม่ขายไอติมมากี่ปีแล้วครับ

ก็พี่น้องขายอยู่แล้ว

เราก็ว่าอร่อยแหละ

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ข้อนี้ครับ

คุณผู้ชมครับมีข้าวเหนียวมีสับปะรดมีถั่วนะครับ

นู่นไอศครีมแม่ต้องการผู้ช่วยไหม

หอมมากเลยอะ

ตักแล้วกันนะสามลูกนะต่อหนึ่งถ้วยนะครับ

ตักไอศครีมกะทิจำนวนแปดถ้วยภายในเวลาสามนาที
เอาแม่ขายไอติมมาสามเดือนแล้วจ้า
มีส่วนผสมก็คือกะทิ นมสด แล้วนม
คอนข้าวพีเมดเครื่องมันข้างบนก็มีสับปะรดกระถั่วถั่วนี่แหละจ้ะ

เริ่มครับ แม่เร็วเร็วเร็วสามนาทีนะฮะตอนนี้สองคนแม่ลูกนะสองแรงแข่งขันนะครับช่วยกันเอายังเหลือยังเหลือ
โรยถั่วแล้วก็นมสดนะครับแล้วก็ตักช้อนนะครับ กี่ถ้วยแล้วลูกบอย หนึ่งสองสามสี่ห้า นั้นนะแม่ตักถ้วยที่เก้าแล้วราดเลย
ตัวแล้วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วตักช้อน ใส่ช้อน ใส่วางไว้ก่อนได้เลย เอาละหนึ่ง

เป็นยังไงแม่มันรู้สึกยังไง ฮะตื่นเต้นไหม คิดว่าทำได้ไหม ตื่นเต้น ก็ทำได้ เงี้ยมัน เราไม่เคยจับ
นาฬิกาแบบนี้ไง ไม่เคยจับเวลาแบบ

แบบนี้ฮะเหมือนที่ไอติมอยู่ด้านหน้าของเราแปดถ้วย
ครบถ้วนกระบวนความนะครับแต่เวลาเราให้ว่าสามนาทีถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับแม่ ก็ขอให้
โชคดีกับภารกิจครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันขอบคุณ
ผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับ

ครับ ลูกปื๊ดนะครับ ลูกปื๊ดจ้ะ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

ก็คือเรื่องจังหวัดราชบุรี

ทำไมเลือกจังหวัดราชบุรีให้ลูกปื๊ด

ไม่รู้ว่าจะโดนใจลูกหรือเปล่านะครับ

แกงส้มแมวครับน้ำตกเก้าโจรบ่อน้ำพูร้อน

ที่ในไปทางตัวเมืองก็มีอุทยานหินเขางูอยู่ครับ

นี่ไม่ใช่มากันเล่นนะครับ
เขาเรียนและเขาศึกษาข้อมูลมานะครับ
เกี่ยวกับจังหวัดราชบุรีนะลูกนะปื๊ดนะ
สมาธิดีเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลใดคือข้อมูลที่ถูกต้องของจังหวัดราชบุรี
ตัวเลือกที่หนึ่งต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นโมกมัน
ตัวเลือกที่สองมีทั้งหมดเก้าอำเภอ
ตัวเลือกที่สามผู้ว่าคนปัจจุบันคือนายชัยวัด

ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดกาญจนบุรี
ก่อนมารายการผมศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับราชบุรีครับ
โจทย์ข้อนี้รู้สึกว่าก็ตรงกับที่ทำการบ้านมาเลยครับ
ขอตอบข้อหนึ่งครับ ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นโมกมันครับ ตัวเลือกที่
ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นโมกมันครับ
พี่ครับ เลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป แล้วปื้อจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อขึ้นมาตอบตอนนี้เหลือด้วยกันสองเรื่องก็คือเรื่องบ้านของเราและตะกร้อ พ่อครับ บ้านของเราครับ บ้านของเราครับ

เห็นบอกว่าจะมีแม่เหล็กรูปสไปเดอร์แมนติดอยู่ด้วยเหรอครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ติดแม่เหล็กรูปสไปเดอร์แมนในท่าใด
ตัวเลือกที่หนึ่งท่าที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองท่าที่สอง

และตัวเลือกที่สี่ท่าที่สี่

ลูกผมมาติดลิ้นครับ
ตัวเลือกที่สามท่าที่สามครับ
ตัวเลือกที่สามท่าที่สามครับ

จะสามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งหมดสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

ตักไอศครีมกะทิจำนวนแปดถ้วย
ภายในเวลาสามนาทีครับ

ได้
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่น